ส่วนความคืบหน้าคดีที่ร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
เนื่องมาจากเรื่องของที่ดินที่อยู่ติดกันแล้วก็มีบ่อปลา
ค่ะอยู่ใกล้ใกล้กันนะฮะอ่าพอน้ำมันท่วมเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ปลามันก็รวมกันหมด ใช่ค่ะไม่รู้บอกใครเป็นบอกใคร
ไปไปมาตกลงกันไม่ได้ยิงกันตาย
ฝ่ายที่ไปยิงเขาตายเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะตำรวจในมือยิงนะครับ
อ่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด
นำตัวพันตำรวจโทสุรเดชอัธเสนา
รองภูมิกับการสอบสวนสพเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่ก่อเหตุยิงเขาเสียชีวิตไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่ภาพนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะ ตอนออกมาเนี่ยฮะจะพาไปเนี่ย ใช่ค่ะ
ก็ด้วยความที่มือถูกใส่กุญแจมือแล้วก็ใส่รองเท้าผูกเชือกเองไม่ได้
นี่ฮะแต่ก็พยายามช่วยตัวเองอยู่ตรงนี้
หรือก็เป็นขั้นตอนปกติก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยไปอยู่ตรงนั้น
ถ้าผู้ต้องหาคนอื่นเขาก็อาจจะช่วยอย่างนี้แหละ
ถ้าเกิดว่าแต่งตัวเองไม่ได้ใส่รองเท้าใส่เสื้อใส่กางเกงเองไม่ได้
นี่นะฮะ หรือถ้าผู้ชมมีความรู้ก็ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยก็ได้นะ
ทางยูทูปก็ได้นะครับ โดยขณะที่ตำรวจนำพันตำรวจโทสุรเดช
ที่เป็นผู้ต้องหายิงคนตายเนี่ยนะฮะออกมาเพื่อที่จะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
เห็นได้ชัดว่ามีสีหน้าที่นิ่งเฉยนะครับแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนเพื่อน
ที่บอกว่าเป็นเพื่อนศูนย์หกนะที่อยู่รุ่นเดียวกัน
มามอบช่อดอกไม้ มาจับมือให้กำลังใจผู้ต้องหา นี่ฮะ ค่ะ
ผู้ต้องหาก็มารับช่อดอกไม้มารับกำลังใจจากคนที่มาให้กำลังใจ
ก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่ทำได้ก็ได้ ผมก็ไม่มีความรู้ ก็ไม่รู้
ผู้ต้องหาคนอื่นก็อาจจะมีสิทธิ์ทำอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้คุยกับตัวแทนกลุ่มเพื่อนของพันธบทโทสุรเดชนะฮะ
บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะยืนยันว่า
พันตำรวจโทสุรเดชไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนไม่เคยใช้กำลังตัดสินปัญหา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนของเขาน่าจะอดทนจนถึงขีดสุดแล้ว
เชื่อว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว
เดี๋ยวฟังนะฮะ มาให้กำลังใจ นะครับ สารวัตร สุรเดชอัธเสนา นะครับในฐานะ กลุ่มเพื่อนศูนย์หกด้วยกันนะครับ ส่วนขบวนการ ความยุติธรรมทางกฎหมายก็ว่ากันไปนะครับแต่
ของกลุ่มเพื่อนศูนย์หกที่เรารักไข้และอยู่ด้วยกันมาตลอด
ก็มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนของเราในวันนี้ครับ
ส่วนผู้ตายนะฮะที่ถูกพันตำรวจโทสุรเดชยิงเนี่ย
ก็คือนายอภิชาติพาโคกธมหรือว่าเสียชาติ
วันเกิดเหตุขับรถกระบะไปนะฮะเป็นกระบะสี่ประตู
มี ภรรยาก็นั่งไปด้วยแม่ก็นั่งไปด้วย

นี่ฮะนี่ภรรยานะครับวันนั้นก็ภรรยานะครับ
แม่นะฮะแม่คือนางทองสุกพาโคกธมอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ
บอกว่านั่งอยู่เบาะข้างลูกชายในรถที่เกิดเหตุนะ
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับภาพที่ลูกชายถูกยิงยังติดตาอยู่เลย
วันเกิดเหตุหลังจากพันธบทโทสุรเดช
ใช้ปืนยิงลูกแล้วเธอต้องรีบโอบกอดร่างลูกชายในสภาพเลือดท่วมตัว
ไม่ทันได้ร้องขอชีวิตลูกชายก็ตายแล้ว
อยากให้ตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมา
อย่าไปพยายามช่วยเหลือเพื่อนตำรวจด้วยกันเอง
ใครผิดต้องดำเนินคดีไปตามผิด
ก็เบิดพอดีเราก็จิถิ่มกอกยาลงเราบ่ทันได้เปิด
เงินใส่เงินฝากแหวนเพชรแหวนพลอยก็แม่นลูกแม่เอาให้บักนี่คนบักนี่
แม่สิอาศัยไปลูกแม่คนนี้มันไปแล้ว
ไหว้พระจงเจริญลูก
กินข้าวก็ไม่ได้ นอนก็ไม่ได้
แม่เห็นตอนลูกชายหลาแม่คนนี้มากเลยเพราะมันดีกับเมียมาก พันโทสุรเดชเนี่ยบอกว่าวัน
นั้นเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องบ่อปลากับปลาในบ่อกันอยู่เนี่ย
ก็ยังตกลงกันอยู่ว่าเออเดี๋ยวจะมาจับปลากันสูบน้ำแบ่งปลากัน
แต่เขายืนยันว่าปลาเนี่ยเป็นของเขาใช่ไหมเขาก็พาเพื่อนมา
เพื่อจะให้มาจับปลาชาวโบ้งชาวบ้าน
แต่ผู้ตายเนี่ยขับรถกระบะมาจะพุ่งชนเขา
มีแม่กับภรรยาของผู้ตายนั่งมาด้วยเขาก็ต้องกระโดดหลบ
แล้วเห็นเหมือนกับทำท่าเหมือนกับรถกระจกจะชักอาวุธอะไรออกมา
ก็เลยต้องใช้ปืนยิงไปเพื่อป้องกันตัวนะครับ
แต่พี่ชายของเสียชาตินะฮะพี่ชายชื่อนายศพัฒน์นะครับ
ยืนยันว่ามีหลักฐานว่าพันตำรวจโทสุรเดช
เตรียมการมาก่อนนอกจากมีปืนแล้วยังสวมเสื้อเกราะกันกระสุนขณะก่อเหตุด้วย
มีคนที่ถ่ายภาพเหตุการณ์ไว้ได้ เนี่ยฮะตอนใส่เสื้อเกราะเนี่ยฮะ นะ ค่ะ
คนถ่ายภาพไว้ได้ด้วยหลังจากก่อเหตุแล้วไปถอดเสื้อเกราะออก
ก่อนหน้านี้นะฮะสามสิบเอ็ดธันวาคมนะน้องชายเคยเจรจากับ พันตำรวจโทสุรเดชมาแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มีปัญหากันนะครับ ซึ่งเขาก็ยังคาใจอยู่ว่า
แล้ววันนี้ ถ้ามาเจอกันอีกแล้วนัดคุยกันจริงเนี่ยทำไมต้องใส่เสื้อเกราะ
นะครับ นอกจากนี้นายยศพัฒน์ยังบอกว่ายังมีคลิปที่ลูกสาวของ พันตำรวจโทสุรเดช
บอกว่าในวันเกิดเหตุ พันตำรวจโทสุรเดชได้เตรียมปืนมา
และให้ลูกสาวเตรียมปืนมาด้วยเพราะลูกสาวของพันธบทโทสุรเดชเป็นนักยิงปืน
เวลามีอะไรจะได้ช่วยพ่อได้ในการยิงคู่ต่อสู้นี่ฮะ
เขาบอกเขามีคลิปนะครับเดี๋ยวท่านไปดูนะฮะ
ยิงเฮ้านี่ว่าอย่างนี้นะคะ คนคนที่เขามาเอาปลาน่ะเขาบอกว่า เขาจะเอาลูกน้องมายิงตายให้เบิดเลยซุ่มมาเอาปลาเขาพูดอย่างนี้ก่อนหน้านี้ และทีนี้
แล้วพ่อหนูก็เลยบอกหนูไว้ว่าถ้าเผื่อพ่อพลาดหนูก็พกไว้นะ
กระบอกนึงวันนั้นนะคะหนู
ข้างหลังพ่อเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้วันนั้นอะไม่ก็
คือพี่ชายของเสียชาติบอกว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีน้องชายเขาขับรถมาถึงแล้วมาหาเรื่องจะพุ่งชนเลยเพราะ
วันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย พันตำรวจโทสุรเดชเป็นฝ่าย
บอกให้แม่ยายของน้องชายเขาเนี่ยไปเรียกน้องเขามาเจรจาเรื่องปลาในบ่อ
น้องเขาก็ขับรถมากับแม่ของ เขากับน้องนี่แหละแม่ของตัวเองเนี่ยแล้วก็ภรรยา
พอขับมาถึงก็เห็นว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยขับรถมาจอดเรียงรอกันไว้แล้ว
กระบะคันหน้าเป็นของทีมฝ่ายพันตำรวจโทสุรเดชที่มาจับปลารถของพันตำรวจโทสุรเดชจอดอยู่ตรงกลาง
คันที่สองสีบรอนทองและรถของลูกสาวพันตำรวจโทสุรเดชจอดอยู่หลังสุดคือคันสีเขียว
หลังจากนั้นพันตำรวจโทสุรเดชลงมาจากรถใส่เสื้อเกราะถือปืนลูกซองตรงเข้ามาใกล้รถ
น้องของเขาเห็นว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรตั้งใจมาคุยกันอยู่แล้วก็จะก้าวลงจากรถ
ขณะกำลังจะก้าวเนี่ยยังไม่ทันพ้นเลย ถูกยิงใส่สองนัด เสียชีวิต
แล้วพันตำรวจโทสุรเดชก็เอาปืนไปวางท้ายรถตัวเอง
ถอดเสื้อเกราะ รอมอบตัวกับตำรวจ อ๋อเนี่ยค่ะทางครอบครัวของผู้ตายเขาก็เลยสงสัยว่า
ก็รองสุรเดชเรียกเข้ามาเจรจา แล้วทำไมรองสุรเดชใส่เสื้อเกราะมาพกปืนมา
เจรจาเนี่ยเหรอนี่ฮะแล้วคนก่อเหตุก็เป็นตำรวจ
เขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นะคะ
ก็บอกว่ามูลเหตุจูงใจมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบ่อปลา
มันเป็นเรื่องที่เขาทะเลาะกันมานานมาก
มีเรื่องบาดหมางกันมานานมาก

ตัวผู้ตายขับรถมาพร้อมกับภรรยากับแม่
คือผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายขับรถเหมือนจะพุ่งชน
ก็เลยยิงเพื่อป้องกันตัวกระสุนไปถูกจุดสำคัญก็เลยตาย
หลังจากนั้นก็ไม่หนีไปไหนก็รอมอบตัวกับตำรวจ
อันนี้คือคำให้การของพันตำรวจโทสุรเดช วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ตรวจรถของผู้เสียชีวิตนะคะเพื่อตรวจพิสูจน์วิถีกระสุนนะคะ
แล้วก็เจอปืนลูกซองยาวพร้อมกระสุนปืนหกนัดอยู่ใต้เบาะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบนะคะว่าปืนนั้นครอบครองอย่างถูกต้องหรือเปล่า
ว่าปืนนั้นเกี่ยวข้องกับผู้ตายหรือเปล่าแต่มันอยู่ในรถนะคะ
ปืนมันอยู่ในรถอยู่ใต้เบาะเลยนะคะอืม
เมืองต้นก็แจ้งข้อหาพันตำรวจโทสุรเดชฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมือง
หมู่บ้านโดยไม่รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรในชั้นพนักงานสอบสวน
ผู้ต้องหาไม่ได้ขอประกันตัวค่ะพนักงานสอบสวนก็ควบคุมตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะแต่ว่าล่าสุด
รองสุรเดชได้ประกันตัวในชั้นศาล ใช้หลักทรัพย์และตำแหน่งในการประกันตัวนะคะ ครับ
ไปประกันชั้นศาล ใช่ค่ะคือไม่ขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ก็ไม่รู้ว่าพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวตอนไปฝากหางหรือเปล่าไง
ขอประกันตัวในชั้นศาลแทนนึกออกไหมคะก็เลยไปได้ประกันตัวในชั้นศาล
อ่านี่ทีนี้ค่ะมาดูข้อต่อสู้ของสองฝ่ายนะคะ
ทางฝ่ายเสียชาติผู้ตายอะค่ะญาติยืนยันว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำเกินกว่าเหตุ
แล้วก็ไม่มีปืนในรถเสียชาติไม่ได้ขับรถพุ่งชน
เพราะสภาพถนนมันไม่ดีจะพุ่งชนได้ยังไงเสียชาติไม่ได้ก้มหยิบอาวุธ
แค่จะเปิดประตูรถอืมรองสุรเดชใส่เสื้อเกราะ
พกปืนมามันส่อเจตนาฆ่าอยู่แล้ว รองสุรเดชเนี่ย
จอดรถปิดทางเหมือนกับว่าเตรียมการฆ่ามาเป็นอย่างดี
คือไม่ให้หนีไปไหนด้วยซ้ำนี่นะคะส่วนฝั่งรองสุรเดชบอกว่า
เห็นเสียชาติก้มหยิบอะไรบางอย่างนึกว่าหยิบอาวุธ
ก็เลยยิงใส่ก่อนเพื่อป้องกันตัว เสียชาติขับรถพุ่งชน ครับ
แต่เขาหลบทันอันนี้เป็นฝั่งรองสุรเดชแก้ตัวแบบนี้นะคะ ครับ
มีข้อมูลว่ารองสุรเดชเป็นตำรวจที่มาจากสายงานสืบสวนนะคะ
แล้วก็เลื่อนขั้นมาจากตำรวจชั้นประทวนตอนนี้อายุห้าสิบหกและ
อีกสี่ปีก็เกษียณแล้วอะค่ะก็ส่วนใหญ่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ร้อยเอ็ดนี่แหละ
ทำงานสืบสวนมาหลายคดีนับไม่ถ้วนนะคะอืม
มีฉายาว่ามือปราบร้อยศพด้วยซ้ำแต่มาก่อเหตุยิงคนตาย อ่านี่ฮะ
ก็บอกว่าสี่มกราคมวันเกิดเหตุสิบเอ็ดโมงเช้า
ให้ชาวบ้านมาจับปลาในสระของตัวเองกำลังจะลงหาปลาผู้ตายก็ขับรถมา
แต่ฝั่งของญาติผู้ตายบอกว่าอ้าวก็คุณเรียกเขามา อืมใช่
เรียกให้เขามาเจรจาเรื่องปลาในบ่อนี่ครับจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
อ่าเป็นพื้นที่ที่ที่ดินติดกันเลยอ่าแล้วสองฝ่ายก็มีบ่อปลาติดกัน
นะครับ อ่าก็ได้ประกันตัวนะฮะตอนนี้ นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ